หมาหลังอานคลั่งขย่ำคอสาวพิการดับสยอง

คือต้องบอกก่อนว่าผู้หญิงคนนี้เป็นโรคกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงนะครับ
แล้วก็อยู่บ้านคนเดียวกับหมาสองตัว
แต่มีตัวหนึ่งครับไอ้ตัวสีน้ำตาลมันกัดเข้าคอเลยครับ
เส้นเลือดใหญ่ขาดเธอเสียเลือดเสียชีวิตครับ

คุณผู้ชมฮะนี่ฮะดูเลือดดิ
โอ้โหเนี่ยแล้วผู้หญิงคนนี้นอนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านบางแปรตะบนป่าคอก

พบศพนางสาวสรินรัฐละอองพานิชกุลอายุสามสิบแปดปี
เธอเสียชีวิตอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้าน
มีรอยเขี้ยวสุนัขเป็นแผลเวอะที่คอด้านซ้ายครับ
คือจริงบ้านหลังนี้อยู่กันสี่คนครับ

แล้วก็เลี้ยงสุนัขพันธ์ไทยหลังอานสองตัวนะครับ
ตัวที่กัดเนี่ยตัวสีนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวสีน้ำตาลนี้
เป็นสุนัขของพี่ชายครับเพิ่งจะนำมาเลี้ยงได้ประมาณห้าเดือน
ช่วงเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ
เพราะว่าอีกสองคนอีกสามคนนะครับ

คาดว่าช่วงที่ผู้ตายซึ่งเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง
กำลังจะให้อาหารสุนัขเธออาจจะล้มไปโดนมันหรือเปล่า
หรืออาจจะทำให้มันตกใจหรือเปล่า
หรือมันกำลังจะกินอาหารหรือเปล่า
แล้วคราวนี้มันเลยตกใจและหงุดหงิด
แล้วเลยกัดเข้าที่คอโดนเส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดครับ

ผู้เห็นเหตุการณ์นะครับคือเพื่อนร่วมงานของผู้ตายนั่นแหละ
เล่าบอกว่าเธอกับผู้ตายเนี่ยจริงก็ทำงานอยู่ร้านอาหารของพี่ชายของผู้ตายนะ
แล้ววันนี้เป็นวันหยุดของทั้งคู่ก็เลยมาหาผู้ตายที่บ้าน
พอมาถึงเจอศพตกใจมากนี่ฮะเนี่ยครับคนที่เจออยู่ซ้ายมือครับ
ถ่ายรูปรีบส่งไปให้ครอบครัวของผู้ตายดูแล้วรีบแจ้งตำรวจฮะ
แล้วจากที่ถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ได้ยินเสียงบอกได้ยินเสียงผู้ตายแล้วล่ะ
สักหกเจ็ดโมงเช้าได้ของเมื่อวานนี้แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปนะ
เพราะเขารู้กันว่าหมาบ้านนี้ดุแล้วไม่คิดว่าจะกัดคนในบ้านเสียชีวิตด้วย
ญาติครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับแล้วก็ ดูตามตัวแล้ว
ตามปากของสุนัขแล้วมันมีรอยเลือดเปื้อนอยู่ชัดเจนจริง
ก็เลยขอนำศพไปตั้งสวดอภิษฐรรมต่อไปครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับค่ะ